กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ
ในช่วงปลายหน้าหนาวที่กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อน

สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือทำให้เห็นโขดหินรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์
อายุกว่า สองพัน ปีโผล่ขึ้นมาครับ
โขดหินรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า สองพัน ปีนะครับ
โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำกลางลำน้ำโขงครับ
หลังจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มลดลงนะครับ
จุดนี้คือบริเวณด้านหน้าวัดพระบาทเวิร์นปลา
ตำบลเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเมืองหินปูนขอไปครับเมืองหินบูน
แขวงคำม่วนสปลาวนั่นเอง
ชาวบ้านรู้จักกันดีแล้วก็เรียกรอยพระบาทนี้ว่า
รอยพระพุทธบาทวนปลา
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยและลาวนะครับ
เคารพนับถือมาตั้งแต่ยุคโบราณ

หรือว่าในหนึ่งรอบปีโขดหินรอยพระพุทธบาทเนี่ยนะ

ได้มีโอกาสได้กราบไหว้บูชานะครับ

ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเดียวเท่านั้นนะครับ
ที่ยังถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่ชาวพุทธ
ทั้งไทยและลาวจะเดินทางไปกราบไหว้
และทำพิธีส่งน้ำในช่วงหน้าแรง
และเทศกาลสงกรานเป็นประจำทุกปี

มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันว่า
เป็นรอยประทับพระบาทที่ถูกบันทึกไว้
ในหนังสือใบลานตำนานพระอุรังคธาตุ
สมัยสร้างพระธาตุพนมในสมัยต้นกว่า สองพันห้าร้อย ปี

นอกจากนี้ยังมีการจัดพิธีบวงสวงตามประเพณี
และสร้างสะพานเชื่อมให้ประชาชนครับ
ลงไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูร้อนไปจนถึงเทศกาลสงกราน

ที่แนะนำให้ไปเที่ยวกัน